แต่เรื่องนี้นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับโควิดแต่อาการหนักมาก
นางเพิ่งกลับมาจากไปเยี่ยมแฟนนางมาจากเมืองนอกเมืองนางไง

แล้วยิ่งตกใจมากกว่าที่รู้ว่าสาเหตุคือเพราะเรื่องการดื่มน้ำ

คือคุณรัศมีแขนออกมาโพสต์เองว่า
เขาไม่คิดเลยว่าการประมาทเรื่องการดื่มน้ำไม่พอ
จะทำให้เขาเกือบตายเขาบอกเกือบขิดแล้วแม่
เพราะว่าอย่างนี้สภาพรูปที่ลงเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
คือเขาไปอาบแดดอาบแดดเสร็จปุ๊บเนี่ย

แต่จริงคือร่างกายมันเสียน้ำจากร่างกาย
เหงื่อออกไปจากการอาบแดดเยอะแล้ว

ในร่างกายเกลือแร่ในร่างกายก็เลยไม่ถึง
คราวนี้เขาบอกตะคริวขึ้นทั้งตัวขยับไม่ได้เลย

ให้แบบไปส่งตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วน

ครั้งที่สี่แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาประมาทเองในเรื่องของการแบบดื่มน้ำไม่พอ
คิดว่าคิดว่าที่มีอยู่ในร่างกายมันไม่ได้ออกไปเยอะคิดว่าน่าจะพอแล้ว
แอบหาข้อมูลมาว่าเอาแล้วเราต้องกินน้ำวันละเท่าไหร่
เขาบอกว่าวันหนึ่งเราจะเสียน้ำออกจากร่างกายประมาณสองลิตรครึ่ง
คือจากการหายใจกับเหงื่อลิตรหนึ่งจากการเข้าห้องน้ำอีกลิตรครึ่ง
เพราะฉะนั้นกินอย่างน้อยสองถึงสามลิตรค่ะต่อวัน
อืมใช่ต้องเอาคิดง่ายว่า
แบบการใช้ชีวิตแบบปกตินะแต่ยิ่งถ้าไปออกกำลังกายด้วยอาบแดดด้วยอย่างนี้

เขาบอกลูกเขาเป็นหมอก็สอนว่าเนี่ยในร่างกายของเราเหมือนไฟฟ้าเพราะฉะนั้นให้เราจิบน้ำบ่อย
แล้วให้ดื่มน้ำให้มันช่วยได้หมดเลยจริง
ก็เดี๋ยวนี้มิ้นเห็นคนถือไอ้ไอ้กระบอกน้ำที่เขาขึ้นเป็นวันแบบน้ำสามลิตรอะในกระบอกหนึ่ง
เขียนว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงอย่างนี้
เราทำได้ไหมเราก็กินขวดใหญ่วันละสองขวดอะ
พี่ก็กินน้ำเยอะนะหนูเห็นพี่ดื่มตลอด
ดื่มขวดลิตรสองขวดอย่างน้อยก็ยังแบบอุ่นใจค่ะ